สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณชนะ ค่ะ วันนี้นะคะมากัดกันให้สะบัดกับเราสองคนใน สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ฝน
คู่กัดสะบัดข่าวเสาร์อาทิตย์ วันอาทิตย์
ก็มาเจอกันแบบนี้เจอกับผมแล้วก็พี่ฝนธนสุนทรนะครับ

ทิตย์นี้พี่ฝนคิดถึงไทยรัฐมากเหมาหมดเลย
จริงมีโอกาสมาเดี๋ยวผมจะเป็นคนไปเอง

แซวเล่นอำขำหยอก

เรื่องของเรื่องวันนี้เราอาจจะไม่ได้แจกรางวัล

เราจะมีกิจกรรมให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกกันอยู่แล้วนะครับ

อยากให้ติดตามหน้าจอไทยรัฐทีวีกันแบบยาว
เพราะนี่คือวาระแห่งชาติ
เดินทางมาถึงอีกแล้วนะครับกับการเชียร์ทีมฟุตบอลทีมชาติไทย
วันนี้ถึงแม้จะชิงที่สามแต่มันมีความสำคัญ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมต้องมาร่วมรุ้นร่วมเชียร์
ถึงแม้เกมแรกจะไม่เป็นใจเกมนี้มาลุ้นกันต่อ
ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวี สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาที
เริ่มเข้าสัญญาณและจะเริ่มคิกออฟในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ
มาร่วมส่งกำลังใจนะคะให้กับทัพช้างศึกไทย
คว้าชัยชนะในแมตช์นี้กันนะคะ
โดยติดตามการถ่ายทอดสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ
ส่วนใครสะดวกทางออนไลน์ก็ดูกันได้นะครับ

อะอยากจะให้ดูเรื่องนี้กันหน่อยเป็นความในใจของพ่อหนุ่มคนหนึ่ง

เขาอยากจะบอกกับแฟนมานานแล้วแต่ไม่กล้าบอก
ตรงขอบอกผ่านคลิปคลิปนี้ในตอนที่แฟนกำลังพายเรือ
ว่าแต่เขาพูดอะไรนั้นเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว เย้ต่อเนื่องนะคะเมื่อสักครู่

บอกว่าเอ่อความในใจจากแฟนมันคืออะไรยังไงนะคะ
ก็คือแฟนสาวนะให้แฟนนุ่มถ่ายคลิปให้
แต่ในคลิปมันมีเสียงอะไรสักอย่างหนึ่งให้มีความในใจของแฟนนุ่ม

ไม่รู้เหมือนกันว่าเขายังไงอะ
เขาปลอดภัยอยู่หรือเปล่าตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
อยากรู้อยากรู้เขาพูดอะไรไปดูกันครับ

ตายแน่อ๋อ

นี่มันแผนฆ่าเมียชัดเลยนะเนี่ย
เขาอาจจะพูดในลักษณะที่ว่าเขาลุ้น

ลุ้นแบบจริงใจมากเลยนะคะ
นี่ดูสิถ่ายไปถ่ายมา

แต่น้ำตกข้างหน้าอาจจะไม่รอดก็ได้

คือคงไปนอนโรงพยาบาลแล้วแหละ

คนถ่ายไม่รอดค่ะ

แต่คนถ่ายน่ะไม่รอด เออ

เดี๋ยวตามไปดูน่าจะมีอีกหลาย ๆ คลิปที่น่ารักน่ารักนะคะ ครับ

เหล่าบรรดาพ่อค้าแม่ค้าอาจจะเจอ

นั่นก็คือกลลวงแบบนี้ครับ
เขาว่ากันว่านี่คือกลลวงเรื่องของเงินทอน
เขาทำกันแบบไหน เดี๋ยวกลับมา ตามต่อแบบชัดๆได้ ยัง ไง
คู่กัดสะบัดข่าว
มาพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตาอาย

คุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายคุณอาคุณน้าคุณหลานคุณเหรนคุณหลน

กันเยอะที่ต้องมากันเยอะเนี่ยไม่ใช่อะไรนะครับ
ผมจะบอกข่าวในเรื่องของการรับยาถ้าหากว่าเป็นโควิด

ยังไงคะ

เพราะว่าหลายคนอาจจะมองว่าโควิดมันไม่ได้น่ากลัวอะไรแล้วแต่
ไม่ได้ให้ตระหนกตกใจ
แต่คุณต้องมีสติในทุกเรื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่ง

คือทางสปสชนะครับ
เขาได้ร่วมกับโซเทลเทเลเมดนะครับ
ในการดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ผ่านระบบเทเลเมดิซีน

ข่าวนี้ต้องย้ำว่าเป็นข่าวจริงนะ

เขาบอกว่าระบบนี้จะใช้ในการรองรับ
กลุ่ม หกศูนย์แปด หรือผู้ที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป
และผู้ที่มีโรคประจำเจ็ดโรค
รวมไปถึงหญิงตั้งคันทุกสิทธิ

สิทธิของสวัสดิการข้าราชการ
แล้วก็สิทธิ์สวัสดิการพนักงานส่วนท้องถิ่น
ก็เริ่มตั้งแต่หนึ่งกันยายนที่ผ่านมาแล้ว
นั่นก็คือไปแอดไลน์เลย
ที่เราขึ้นให้ครับ

ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยตอบคอยให้บริการตลอดนะครับ
ในช่วงเวลาสิบโมงจนถึงยี่สิบนาฬิกาก็คือสองทุ่ม
และนอกจากนี้นะครับผู้ป่วยเนี่ยก็คือกรอกเลขประจำตัวบัตรประชาชนสิบสามหลัก

เพราะว่าคุณไม่ได้เป็นโควิดคุณก็ไม่ต้องไปใช้บริการเขานะครับ
จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะตรวจสอบสิทธิ

ประเมินและดูอาการประมาณสัก หนึ่งถึงสอง นาที
มันง่ายมากและมันเร็วสุดนะครับ
เมื่อพบแพทย์พูดคุยกับแพทย์ผ่านออนไลน์แล้วนะฮะ
ยาจะถูกส่งไปทางปรายศนีย์ถึงบ้านคุณผู้ชมภายใน หนึ่งถึงสอง วัน
มันขึ้นอยู่กับระยะทางครับพี่ฝนครับ
ซึ่งถ้าเป็นกรณีผู้ป่วยที่อยู่ในกรทม.
ก็จะได้รับไวหน่อยนั่นเองนะครับ

หน่วยบริการของโทเทลเทเลเมดก็ได้นะครับ
เดี๋ยวนี้มันสะดวกสบายมากขึ้นพี่ฝน
ลดในเรื่องของการเดินทาง
และอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่ป่วยโควิดสิบเก้านะครับ
ถูกต้องค่ะลดสัมผัสทุกอย่างเลย
ก็จะได้ปลอดภัยกับคนรอบข้างด้วย
หลักเดี๋ยวนี้ใครก็มักจะดูแลตัวเองครับ
ป่วยเป็นโควิดนะก็จะรักษาตัวเองที่บ้านนั่นแหละครับ

ฝนก็กักตัวอยู่ที่บ้านค่ะสะดวก
ในตอนที่เป็นนะ ในตอนที่เป็นไม่ใช่ตอนนี้นะ

แม้ชาวโซเชียลพากันแห่
เข้าไปแบบชมเรื่องราวสุดซึ้งนี้นะคะ
เมื่อแฟนนุ่มตัดสินใจโกนหัวพร้อมแฟนสาว

เพราะว่าแฟนสาวเป็นมะเร็ง

จะไม่มีวันทอดทิ้งกัน

นี่ โกนหัวด้วยกันไปเลย เนี่ย

แต่ชีวิตนี้สำคัญมาก
ในวันที่แฟนผมเป็นมะเร็ง
ต้องต่อสู้กับโรคร้าย

ก็คือกำลังใจจากคนที่รักและครอบครัว

ผมจะไม่มีวันทิ้งเธอไปไหน อืม
จะอยู่ร่วมต่อสู้กับเธอ
และผมจะรักเธอตลอดไป
โอ้โหคือต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะ
ที่เขาป่วยเป็นมะเร็งแล้วเขารับการรักษาเนี่ย

แล้วก็รวมไปถึงการทานยาต่างด้วยเนี่ย
ผมมันจะร่วงนั่น ผมจะร่วงมีปฏิกิริยาแล้วผิวหนังบางคนอาจจะมีอาการไหม้
ก็เลยต้องโกนผมแบบนี้ เพื่อเพื่อเหมือนกับว่าเธอไม่มีผมเราก็ไม่มีเหมือนกัน
ทำให้ทำให้แบบดูสิฝ่ายหญิงเนี่ยคือจะร้องไห้ตลอดเลยนะตอนที่โกน
เอางี้คนที่ดูคลิปนี้ไปด้วยเผลอก็ร้องไห้ตามครับพี่ฝน
อ่าแต่พอฝ่ายชายนะคะแฟนนุ่มพอแบบแฟนสาวโกนให้เนี่ยเขามีแต่รอยยิ้มนะคุณอาม
เขามีความสุขที่ได้ทำแบบเนี้ย ใช่พี่ฝนว่านี่คือกำลังใจแบบ
มากกว่า ห้าหมื่น ข้อความเลย

ส่วนมากก็จะประมาณว่าสู้ๆนะคะ
เป็นกำลังใจให้น้ำตาไหลเลยซึ้งใจมาก
คำว่ารักคือแบบนี้อยู่เคียงข้าง

ผู้ชายแบบนี้ไปหาที่ไหนอะคะคุณชนะ

แต่อย่างนี้ละกันครับเราเนี่ยก็มาให้ดูกันเป็นเรื่องของความทราบซึ้งเนาะ
แล้วผมก็รู้สึก ดีใจไปกับเขาที่แบบว่าเหมือนเขาเป็นคู่ที่มาเจอกัน
แต่ฝนว่าการเป็นมะเร็งไม่ใช่แบบว่าไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวมากกว่าการที่เราหมดกำลังใจ
เพราะว่าการที่เรามีกำลังใจเนี่ยเราจะมีชีวิตอยู่ต่อสู้กับ
จริงไม่ได้สู้กับมะเร็งหรอกสู้กับปัญหาทุกอย่างในโลกนี้เลยนะคะ
เพราะฉะนั้นอย่าไปโฟกัสแค่ตรงนั้น ยังไงเราสองคนขอเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
มาฝากเตือนพ่อค้าแม่ค้ากันหน่อยนะฮะเรื่องของโจร พวกมิจฉาชีพ
เขาบอกว่าล่าสุดมีโจรเงินทอนเขาทำกันยังไงไปดูหน่อยฮะ
ไหนคะไหนดูไม่ทันดูไม่ทัน เนี่ยพี่ฝนมองไม่ทัน
เชื่อว่าคุณผู้ชมบางท่านอาจจะมองไม่ทันเดี๋ยวผมจะค่อยเล่าให้ฟังแบบนี้
ผู้ก่อเหตุผู้หญิงคนนี้ที่ใส่เสื้อยืดสีเหลืองเห็นไหมเดินเข้ามาในร้านนี้
น่าจะเป็นร้านสังขพันธ์ค่ะมาบอกกับเจ้าของร้านว่าจะขอซื้อ
ขอซื้ออะไรขอซื้อทองคำเปลวห้าแผ่น แผ่นละสิบบาทรวม เท่าไหร่ห้าสิบบาท ค่ะอืม ค่ะ ห้าสิบบาท
แล้วคนนี้ที่เป็นลูกค้าเนี่ยแต่จริงๆแล้วเป็นมิจฉาชีพเนี่ย เขาจ่ายด้วยแบงค์พัน ค่ะ อ่า
จ่ายด้วยแบงค์พันธุ์แม่ค้าก็ทอนให้เก้าร้อยห้าสิบบาทถูกไหมครับพี่ฝน ค่ะ
แต่อย่างนี้ตอนทอนทอนด้วยแบงค์ห้าร้อยหนึ่งแบงค์ แบงค์ร้อยสี่ใบ แบงค์ห้าสิบหนึ่งใบ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ้ช่วงเวลานั้นคุณดูให้ดีนะ พอรับเงินทอนมาแล้วผู้หญิงเสื้อเหลืองคนนี้ อ่า
เอาแบงค์ห้าร้อย มีเหน็บไว้ตรงจักรแล้ แล้วก็หันมาบอกแม่ค้าว่า อุ้ย
คุณคุณคุณคุณคุณทอนไม่ครบ ขาดไปห้าร้อยบาท นั่นแหละครับทริคของพวก
ฝากเตือนกันเอาไว้เพราะว่าเหตุมันเกิดแถวหมู่บ้านบัวทองธานี
อะไรนะครับ แม่ค้าหลงกลไปแล้วเพราะว่าไม่รู้จริงๆในตอนนั้น แม่ค้าหลงกลไหม
ลูกค้าก็เข้ามาด้วยแล้วก็เป็นกังวลว่าเออเธออาจจะทอนผิดจริง
แล้วเห็นว่าลูกค้าโวยวายมาแบบนี้เธอเองก็ไม่อยากจะเสียลูกค้า
ก็เลยยอมจ่ายแบงค์ห้าร้อยนั้นไปอีกครั้งหนึ่ง สุดท้ายเสียรู้ครับ โอ๊ย สงสาร
มารู้อีกทีก็คือมาเช็คเงินในการขายแต่ละวัน
สรุปว่าเอ๊ะมันหายไปบางจำนวนแล้วพอไปเช็คจากกล้องวงจรปิดดู
ก็รู้ว่ามันเป็นแบบนี้นี่เอง ทางแม่ค้า เขาก็เลยเอาคลิปนี้ โอ้โ ฮ
ภาพจากกล้องวงจรปิดภายในร้านเอามาโพสต์ในโลกโซเชียล
เพื่อฝากเตือนพ่อค้าและแม่ค้าคนอื่นครับ
แล้วบาปด้วยนะนี่ร้านสังขพันธ์ด้วย
ร้านที่เกี่ยวกับที่ต้องเอาไปถวายพระพุทธศาสนา
เวลาจะทอนเงินให้กับลูกค้าควรจะทำอย่างไรดี
นับกันต่อหน้าเลย นับกันให้ดูเลย
ห้าสิบครบนะครับคุณลูกค้า

ค่ะอะ ไปดูกันต่อนะคะ กู้ภัยเมืองกระบี่ค่ะถึงกับ
มีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาหาแล้วก็บอกว่าอะ ถอดกุญแจมือให้หน่อย

ก็ไม่กล้าหรอกครับไปทำอะไรผิดมาแน่เลย
ไปทำอะไรมาหรือเปล่าเขาก็ต้องสืบสวนเรื่องราวก่อน

โอเค ฟังได้ว่าเขาไม่ ได้ทำอะไรผิด อ่า ค่ะ เขาไม่ทำอะไรผิด
แต่ไม่ได้ทำอะไรผิดทำไมมีกุญแจมือแล้ว
นั่นน่ะสิเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิกระบี่พิทักษ์ประชาอำเภอเมืองกระบี่ถึงกับงงเลย
จู่มีชายหนุ่มคนนี้อายุประมาณยี่สิบห้าถึงสามสิบปี

มาขอให้ช่วยถอดกุญแจมือที่ใส่ติดข้อมือแบบนี้

เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเขาไม่มั่นใจนะว่าจะมาจากไหนอาจจะถูกจับแล้วก็หลบหนีมาหรือเปล่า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

มันต้องมีลูกกุญแจเพื่อที่จะไขใช่ไหมครับ

หรือว่ายังไงเกิดอะไรขึ้นก็ไม่แน่เหมือนกัน
แต่ทางตำรวจเขาก็ตรวจสอบแล้วว่าไม่ได้มีประวัติการทำผิดนะ

บางคนเนี่ยโอ้โหกุญแจมือติดอยู่กับขอบเตียงก็มีนะ
อันนั้นอันนั้นไม่ใช่แล้วอะอันนั้นไม่ใช่แล้ว อันนั้นคุณชนะแล้ว
แล้ววันนั้นคุณแล้ววันนั้นคุณขอให้ใครช่วยคะ ไม่ใช่
ไม่ใช่หมายถึงผมผมเคยเคยดูในหนา

แน่ เกือบไม่รอด

น่าเห็นใจสาวคนนี้ช้ำรักครับ
อุตส่าหอบฮิ้วครอบครัวมาอยู่กับทางฝ่ายชาย

สุดท้ายเหมือนโดนผู้ชายหลอกจนหมดตัว
ผู้หญิงคนนี้ช้ำรักมากถึงขั้น
โดดน้ำฆ่าตัวตายครับ
มันไม่เหลืออะไรเลยนะพี่

เราเนี่ยเป็นผู้หญิงเรายัง คิดถึงลูก พ่อแม่ผู้ชาย

หน่อยแต่คนมีทุกอย่างนะพี่พี่
โอ้โห

น่าเห็นใจในปัญหาชีวิตของเธอนะ ค่ะ
เนี่ยฮะเป็นช่วงที่เพื่อนของผู้หญิงคนนี้นะครับ
แล้วก็คุณตำรวจเนี่ยนำตัวหญิงสาวอายุประมาณสี่สิบปีคนนี้
มายืนสงบสติอารมณ์ก่อน
อยู่ตรงข้างป้อมตำรวจจราจรสพเมืองราชบุรี

เพราะเธอคนนี้กำลังคิดสั้นจะกระโดดน้ำฆ่าตัวตาย

ที่บริเวณสะพานธนรัฐตรงแม่น้ำแม่กรองนั่นแหละ
เนี่ยสะพานเนี่ย พี่ฝน อุ้ย อุ้ยสูงนะเนี่ยแล้วน้ำก็น่าจะลึก
ถ้าโดดลงไปแล้วก็ โอ้แย่แน่
บอกตรงนะ รอดยากจริงๆอะช่วงนั้นครับตอนที่เธอกำลังจะกระโดดลงไปค่ะ ค่ะ
พอดีมีพลเมืองดี มาช่วยดึงร่างของเธอให้พ้นจากราวสะพาน

ช่วงนั้นภาพเราไม่มีแต่มันเป็นเหตุการณ์จังหวะที่รวดเร็วและว่องไวมาก

ไม่งั้นเธออาจจะไม่ได้มายืนคุยกับคุณตำรวจแล้วก็เพื่อนของเธอตรงนี้นะครับ

เรื่องราวเป็นอย่างไรไปสอบถามร้อยตำรวจตรีวิเชียน
มณีวิหกรองสารวัตรจราจรสพเมืองราชบุรี
ท่านก็บอกว่าตอนแรกเนี่ยได้รับแจ้งจากศูนย์วิทยุสพเมืองราชบุรี

จึงรีบขับรถมอเตอร์ไซค์ไปตรวจสอบแล้วก็เห็นขาของหญิงสาวรายนี้
ก้าวข้ามราวสะพานไปแล้วข้างหนึ่ง
มือเนี่ยนะอีกข้างนึงน่ะไลฟ์สดในเฟซบุ๊กไปด้วย
ประมาณว่าน้อยอกน้อยใจจะฆ่าตัวตาย
แล้วจังหวะนั้นเพื่อนหญิงของสาวรายนี้ก็มาถึงพอดี
ช่วยเหลือกันฮะทั้งคุณตำรวจแล้วก็เพื่อนสาว
ของผู้หญิงที่จะกระโดดน้ำตายเนี่ยนะฮะ
ตอนช่วยเอาไว้ได้ทัน โอ้โห เส้นยาแดงผ่าแปดนะ เอาไว้ ค่ะ
นี่นี่คือสิ่งที่เธอน่ะพูดแล้วก็พิมพ์เข้าไปว่า
น้อยอกน้อยใจมีปัญหาอะไร
ข้อมูลเบื้องต้นทราบว่าสาวรายนี้เป็นชาวจังหวัดจันทบุรี
มาเช่าบ้านอยู่กับลูกอีกสองคน
เพื่อทำงานอยู่ที่จังหวัดราชบุรีเลยนะ
เธอน่ะคบหาดูใจกับหนุ่มต่างจังหวัด

บอกว่าทุ่มเทให้หมดใจแล้วหมดอะไรอีก
เงินทองทรัพย์สินสุดท้ายผู้ชายคนนี้
หลอกให้รักแล้วจากไปพร้อมกับเงิน

ประกอบกับเธอก็ตกงานด้วยครับเลยคิดสั้นจะฆ่าตัวตาย
แล้วบอกว่าเนี่ยฮะเธอเนี่ยเตรียมด้วยนะจะมีการรมคงลมควัน
คือเรียกได้ว่าอยากจะฆ่าตัวตายไปพร้อมกับลูกชายอีกสองคน
เคยคิดแบบนั้นมาแล้วด้วยโอ้ยดีนะครับที่แบบไม่ได้ทำ
แล้วสุดท้ายเนี่ยทางตำรวจก็เกลี้ยกล่อมพูดคุยสงบสติอารมณ์นะครับ
แล้วก็ติดต่อให้น้องชายของผู้หญิงที่จะกระโดดน้ำฆ่าตัวตายเนี่ย
มารับตัวไปครับ โอ้โห ขณะนั้นน่ะผู้หญิง
คนดังกล่าวที่พยายามจะฆ่าตัวตาย ขาเนี่ยก้าวไปที่ราวเหล็กราวสะพานแล้วข้างหนึ่ง กำลังจะโดดซึ่งผู้ที่แจ้งนะครับเป็นเพื่อนหญิงเขามันจอดพร้อมกันพอดีก็เลยจับแขนกระชากกลับมาพยายามมาปลอบใจตรงนี้ตั้งนานครับให้เขาคิดถึง พ่อแม่พ่ออาหารที่บ้านแล้วก็ลูกอีกสอง
จริงนะก็ต้องบอกแบบนี้นะให้คิดถึงพ่อคิดถึงแม่
คิดถึงลูก ใช่แล้วค่ะกว่าที่เราจะโตขึ้นมาได้เนี่ย
พ่อแม่เราเลี้ยงข้าวไม่รู้เท่าไหร่ใช่ไหมคะความรักมีได้นะคะ
แต่ว่าเราต้องมีให้แบบเราต้องมีสติด้วย
แล้วเราก็ต้องรู้ว่าเราจะต้องทำอย่างไรกับชีวิตของเรา
พี่ฝนผมจะบอกแบบนี้ว่าคุณตำรวจท่านนี้น่ารักมาก
ร้อยตำรวจตรีวิเชียนท่านนี้เนี่ยนะฮะเพราะว่าหลังจบหลังเกิดเหตุแล้วเนี่ยนะ
ท่านเนี่ยนะฮะยังส่งข้อความไปในเฟซบุ๊ก
เพื่อสอบถามอาการเพิ่มเติมคือมันจบเรื่องไปแล้ว
ยังติดตามต่อด้วยว่าเออเธอคนนี้เป็นอย่างไรบ้าง
ผู้หญิงคนนี้ก็พิมพ์กลับมานะบอกว่าขอบคุณคุณตำรวจที่ช่วยเหลือในวันนั้น
ขอบคุณที่ช่วยพูดให้กำลังใจ
แล้วล่าสุดตอนนี้สาธารณสุขจังหวัดราชบุรี
ได้พาตัวผู้หญิงคนนี้ไปรักษาเยียวยาจิตใจก่อนแล้ว
คือถ้าถึงขั้นคิดไปถึงขนาดนั้นผมว่า
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องคุณหมอ
อาจจะต้องมาดูแลในเรื่องของจิตใจแล้วล่ะเนาะ
ตำรวจดียังมีอีกเยอะนะคะ
เยอะมาก ตำรวจที่ทำเพื่อประชาชนเนี่ยมีเยอะมาก
เพราะฉะนั้นความรักมีได้นะแต่ต้องมีให้ถูกต้อง

ถ้าใครที่มาหลอกเราเขาไม่ได้รักเราแล้วแหละ

ถูกต้องคิดอย่างนี้ ใช่ใช่เราต้องมั่นใจในตัวเอง

เราจะพาคุณผู้ชมไปดูการนวดมดลูก
เดี๋ยวก่อน ตกใจเลย

เป็นการนวดมดลูกแบบโบราณนะคะ
ซึ่งเขาบอกว่าเขาเรียกกันภาษาภาษาโบราณว่า
โกยมดลูก โกยใช่ โกยมดลูก

มันเหมือนกับ เอาลำไส้ดันขึ้นมาเลย ใช่ใช่ค่ะเขาถึงเรียกว่าโกยมดลูกไงคะ

แต่ว่าคือดูแล้วเหมือนจะจุกนะแต่เชื่อว่าการนวดแบบนี้คือมันจะเจ็บจริงแต่ว่าพอพอนวดเสร็จแล้วมันจะโล่ง ฮะ เห็นเขาบอกว่ามันเป็น วิธีที่ช่วยให้มดลูกแข็งแรงมันเป็น ศาสตร์การแพทย์ เฮ้ย เหรอ ใช่ แบบแผนตะวันออกนะ คะ ซึ่งตามตำราแพทย์แผนไทยโบราณเนี่ยเขาเชื่อว่าการนวดแบบนี้จะทำให้เลือดนี้ไหลเวียนดีไป ไหลเวียนไปเลี้ยงมดลูกท่อรังไข่แล้วก็รังไข่ได้ดี ส่งผลให้พวกกล้ามเนื้อมดลูกเนี่ยแข็งแรงกระชับมดลูกที่หย่อนคล้อย อืม อ้อ
ให้กลับมาอยู่ในตำแหน่งเดิมอือหือออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ

ซึ่งปัจจุบันหมอนวดที่นวดแบบนี้ที่นวดได้นวดเป็นเนี่ยหายากมาก
ก็คือคุณลุงท่านนี้ แล้วเป็นผู้ชายด้วยนะเนี่ยที่นวดชื่อคุณลุงสมาน
เป็นชาวบ้านหัวโนนเปลือยจังหวัดกาญกาฬสินธุ์นะคะ อ่า หัวโนนเปลือย กาฬสินธุ์นะ
เป็นชื่อหมู่บ้านเขาครับแต่แกเป็นหมอนวดโบราณใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็มีวิชาการโกยมดลูกเนี่ยจากผู้หญิงมาหลายคนแล้วนะ
ผู้หญิงที่มานวดกับท่านเนี่ยก็คือส่วนมากก็จะแบบปวดประจำเดือน
ประจำเดือนมาไม่ปกติคุณลุงก็จะนวดให้
เห็นคนที่เขามาถ่ายคลิปไว้เนี่ยนะเขาบอกว่าเขามานวดสามครั้งแล้วนะ

คุณลุงก็ไม่ได้เรียกราคาค่างวดอะไร
แล้วแต่จะให้นะคะซึ่งคนที่เขาไปนวดมาบอกว่ามานวดมาสามครั้งแล้ว
ประจำเดือนที่มาไม่ปกติตอนนี้ก็มาเป็นปกติ เหรอ
มันก็น่าจะมันน่าจะเป็นศาสตร์ของทางทางโบราณนะคะ
แต่ว่ายังไงก็ตามทั้งนี้ทั้งนั้น
ถ้าใครมีปัญหาก็อยากจะให้ไปพบแพทย์แผนปัจจุบันก่อนนะคะ
เพื่อความแบบปลอดภัยอะไรประมาณนี้นะคะ
คุณเหม๋ยลี่อยู่นี่เด้อ
ผมเชื่อว่าน่าจะเคยเห็นคลิปนี้
เป็นคลิปเรื่องของพลทหารคนหนึ่งที่ช้ำรัก
คือเรื่องของเรื่องเขาถ่ายคลิปวิดีโอตอนที่จับได้ว่า
แฟนของเขาแฟนสาวของเขามีกิ๊กแล้วพาเข้าไปในห้องเลย
เป็นเรื่องราวที่หลายคนที่ดูแล้วก็เห็นใจพลทหารคนนี้
ค่ะล่าสุดพลทหารคนนี้ไม่ธรรมดา
ทำไมคะ กลายเป็นพระเอก เอ็ม วี ไปแล้วครับ
ว้าว โอ้โหนี่นี่เห็นไหม
คนกลางนั่นแหละครับ ชื่อเล่นว่าน้องเอิร์ธอายุยี่สิบสองปี คนกลาง
พลทหารจักริดบุญมากนะครับ
โห น่ารักหน้าตาหล่อ หน้าตาน่ารักด้วยนะ

เห็นไหม นี่ครับโอ้หลอกมาเยอะ อุ้ยหลอกกว่าคุณชนะอีกอะ
แต่จะบอกแบบนี้พี่ฝนน้องคนนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่แบบ
ช้ำจากความรักเป็นคนถ่ายคลิปวิดีโอเองว่า
เห็นจะว่าแฟนพาผู้ชายซึ่งเป็นชายอื่น
มานอนในห้องที่ตัวเองเป็นคนจ่ายค่าเช่า
หลายคนเห็นใจถูกไหมพี่คนนี้ก็เห็นใจเจ้า
เขียนเพลงนี้มาแล้วแต่กำลังจะถ่ายเอ็มวี
แล้วด้วยความที่ว่าเขานะฮะเจ้าของค่ายเพลงนะฮะ
เขาเห็นปั๊บเห็นคลิปนี้
พอเขาเห็นปั๊บเขาบอกว่าเฮ้ยไอ้คลิปนี้
มันตรงกับเนื้อหาเพลงที่เขาแต่ง

ถามว่าเพลงนั้นชื่อว่าเพลงอะไร ชื่อเพลงอะไรคะ?
เพลงคนเหงาเพลงเศร้าเล่าเข้ม

เอางี้น้องเอิร์ทเศร้านักใช่ไหมเอิร์ท

เปลี่ยนความเศร้าให้เป็นโอกาส
โอกาสแจ้งเกิดของเรามาแล้ว
มาเล่นเอ็มวีเป็นพระเอกให้พี่เลย
ถามหน่อยสิเอิร์ทตัดสินใจว่ายังไง

มีมีครับมีมีทักเข้ามาก็เยอะอยู่ครับ
แต่ว่าก็ยังเข็ดกับเรื่องนี้อยู่
แต่ก็มีตอบบ้างคุยบ้างอยู่ครับ
ไม่ได้แบบยังไม่จริงจังเท่าไหร่
อ่า เขาบอกว่าเขายังเข็ดกับความรัก เนี่ย
จากความรักไม่เหมือนคุณชนะ
เจ็บเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักจำถ้าเป็นผม

นะ เอาแต่กลับไปที่เรื่องของน้องเขา
น้องเอิร์ทสุดท้ายเขาโอเคนะ
ยอมเป็นพระเอกเอ็มวีให้กับพี่คนนี้
พี่คนนี้ก็คืออาพิภูกล้าหารอายุห้าสิบเอ็ดปี
ซึ่งเป็นเจ้าของค่ายเพลงนาคาราชคู่
เขานะฮะคนนี้คุณอภิภูเนี่ยเป็นนักร้องเองด้วย
เป็นนักร้องเองแล้ว เจ้าของค่ายเอง
เขาบอกผมนะนะไม่ได้บอกผมตรงหรอก
แต่ก็บอกกับนักข่าวมานักข่าวมาบอกผมอีกที ว่า
บอกว่าเนี่ยเขาเห็นเรื่องราวของน้องเอิร์ทแล้วเนี่ยนะ
เขานึกเลยว่ามันตรงกับเพลงของเขาแน่
เขาก็เลยติดต่อไปสุดท้ายน้องเอิร์ทก็ใช้เวลาอยู่พักใหญ่

เล่นเลย ลองเล่นเล่นดูแล้วก็ตอบพี่กลับมาว่า

ตัวไม่ต้องคิดมาก ห้าพัน

แต่อย่างนี้ครับทางคุณอภิภูเนี่ยก็ติดต่อไปเนาะ

ประมาณสักสองสามหมื่นวิวแล้ว
และผมคาดว่าอีกไม่นาน
เดี๋ยวจะมียอดวิวเพิ่มขึ้นกว่านี้เพราะเพลงเขาโอเคนะ
เพลงเขาแบบว่า อารมณ์แบบว่าช้ำรักอกหัก
ก็ต้องหาทางออกในที่ทางของการไปแบบว่า
จวดนิดหน่อย จวดให้ลืมจวดนิดหน่อย

ผมขออนุญาตย้ำชื่อเพลงอีกที ชื่อเพลง

เพลงคนเหงาเพลงเศร้าเล่าเข้ม

คนเหงาเพลงเศร้าเล่าเข้ม
อ่าเชื่อว่าน่าจะโดนใจคนอกหัก

ไปดูกันต่อค่ะกับเจ้าของบ้านเช่า
เพราะว่าคนที่มาเช่าบ้านเนี่ย

สภาพสุดช็อกค่ะ

ต้องร้องเลยค่ะว่าสะแพบนะคะสะแพบ

ก็คือมันพอพานหลายตัวหน่อย

ขยะเต็มไปหมดเลยสภาพบ้านนี้พังเสียหาย
แถมยังทิ้งน้องสุนัขพันลาบาดอร์ไว้อีกสองตัว

บอกตรงนะแรงที่มันจะเห่ายังไม่มีเลย ยังไม่มีเลยนะคะ
ซึ่งคุณคณิษฐากลิ่นพิพัฒน์นะคะ อายุ สี่สิบสี่ ปีเจ้าของบ้านเนี่ยบอกว่า
บ้านเนี้ยให้เอ่อคนเช่านะคะอยู่พื้นที่ตำบล อำเภอเอ่อ
บนบางสมัคร อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ

คนเช่านี้เป็นสองสามีภรรยาสามีเป็นชาวต่างชาติ
มาขอเช่าบ้านตั้งแต่เดือนประมาณเดือนมีนาคม

เก็บมัดจำไว้ที่หนึ่งหมื่นบาท
หลังจากนั้นก็จ่ายมีจ่ายล่าช้าทุกเดือนนะ

จนกระทั่งวันที่ สิบห้า กันยายนที่ผ่านมานะคะ

ทำไงล่ะเจ้าของบ้านเขาก็เลยตัดสินใจเดินทางมาที่บ้านเช่า
พอเห็นสภาพบ้านก็ร้องเลยค่ะ

สภาพเป็นแบบนี้ยอมรับว่าโมโห
โมโหมากเพราะบ้านนี้เลอะเทอะขยะ
อันนี้เต็มบ้านกองต้องบอกเลยว่าขี้หมา
เต็มบ้านเลยแล้วก็ยังมีรอยแบบน้องหมานี่

คือมันก็คงจะหาทางออก หาอะไรกินน่ะเนอะ
ที่น่าตกใจกว่านั้นนะคะก็คือ
เป็นสุนัขสองตัวนี้ที่แบบอิดโรยมากพี่อาม
คือเหมือนเขาแบบเนี่ย เขาเป็นสุนัขพันธุ์ใหญ่นะ น่าสงสาร

พี่ฝนแล้วเห็นล่าสุดเนี่ยสุดท้ายสุนัขสองตัวเนี่ย
ก็ต้องไปฝากไว้เพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านที่อยู่ข้างๆรับไปดูแลแล้วเรียบร้อยนะคะ
ก็ต้องขอบคุณข้างบ้านมากเลยนะคะ
ก็อยากจะฝากบอกนะคะว่าผู้ที่เช่าบ้านของเธอเนี่ย

บอกว่าอย่าไปทำแบบนี้กับบ้านใครเขาอีกนะ
แล้วเป็นไปได้ กลับมาจ่ายด้วยไอ้ที่ค้างค่าเช่า
แต่ไม่รู้จะมาหรือเปล่าได้ทิ้งหนีไปขนาดนี้
ใช่ค่ะที่สงสารที่สุดคือน้องหมาเลยนะคะ
แบบโหไม่น่าไม่น่าทำกันแบบนี้เลย อ้าว

เห็นแล้วก็แบบเศร้าค่ะ เพราะว่าฝน เป็นคนรักหมา เศร้าใจนะอืม

ไม่ใช่พี่ฝนอย่าไปคิดอย่างนั้น
คุณชนะ เปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนอารมณ์
บอกด้วยขี้หมาเต็มบ้านเลยแล้วไป
ไปดูของกินกันคุณเอาอะไรมาพูดเนี่ย
พี่ฝนแต่เรื่องของเรื่องเนี่ยอยากจะปรับอารมณ์
จากที่แบบว่าเครียดได้ของกินอร่อยจะได้อารมณ์ดี

ถูกต้องฮะไปทานอาหารที่เป็นเมนูกระทะร้อน

ร้านดังย่านเยาวราชอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
ติดตามเลยในช่วงของสบัดรอบกรุง
โอ้ยกำลังหิวพอดีเลยอะ
หิวไหมหิวหลายคนนะเห็น
แล้วเนี่ยไม่ได้อุทานหิวอย่างเดียวอุทานว่าอยู่ไหน
งั้นเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับร้านนี้ชื่อว่าร้านครัวพรละมัย
อยู่ซอยแปลงนามถนนเยาวราชครับตามไปกินกันได้
เมนูอะไรบ้างนี่หอยนังรมทอด
หอยนังรมทอด โอ้โห สุกี้แห้งอะ แล้วหลายๆอย่างนะครับ
ส่วนใหญ่เขาจะเสิร์ฟมาเป็นเมนูกระทะร้อนทั้งนั้น
ถ้าเป็นซุกี้แห้งกระทะร้อนความเด็ดอยู่ที่น้ำจิ้มสุดแซ่บ
ตัวใหญ่เน้นมาพร้อมกับหมึกกรอบแล้วก็ปลาหมึกสด
หรือถ้าเป็นซุกี้แห้งแบบหมูหมักก็อร่อยไม่ แพ้กัน ว้าว
แล้วเขามีเส้นหมี่ผัดกระเฉดทะเลยักษ์
เส้นผัดเนี่ยมาแบบหอมเลย
ใครชอบไปทานก็ได้ผมย้ำสถานที่แล้วก็ชื่อร้าน
ครัวพรมัยถนนแปลงนามถนนเยาวราช
เปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์สิบแปดนาฬิกาจนถึงตีสองเลยนะ
เขาหยุดเฉพาะวันจันทร์นะครับจริงก็มีอยู่หลายสาขา
ลองเช็คชื่อร้านดูแล้วก็ไปใช้บริการ

เคย ไปวันนี้จะไปเลย

เดี๋ยวดูพลขับก่อนว่าขับไปให้ได้ไหม
เห็นแล้วใครก็หิว
ข่าวต่อไปนะคะก็ไปดูความน่ารักของเด็กนะคะ
เราเป็นคนรักเด็กค่ะ ในช่วงอะไรคะ?

ตื่นเช้าไปโรงเรียนนะพี่ อันนี้จะเป็นพระหัวงูนะพี่
ปก นี่ มีมูอยู่บนหัวด้วยนะพี่ ลูก
หนู ไอ้หนูจะไลฟ์สดขายพระ
อันนี้ปางอะไรคะคุณชนะ ปางหัวงู
ใช่ลูกเขาเรียกปางนาคปกลูกไม่ใช่ปางหัวงู
โอ้โหต้องบอกว่างานนี้ทำเอาคุณป้าเนี่ยที่แบบอยู่ข้างต้องรีบตะโกนแก้ชื่อเลย
ไม่งั้นเดี๋ยวคุณลูกค้าที่อยู่ในออนไลน์เขาจะเข้าใจผิดนะ
มันจะเป็นปางใหม่หรือเปล่า ไปรู้จักน้องคนนี้หน่อยพี่ฝน
น้องคนนี้มีชื่อว่าน้องโตโน่นะคะอายุสี่ขวบครึ่ง
น้องคนนี้นะคะเป็นชาวอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา โคราชบ้านเรา
ซึ่งคุณป้านะคะเขาเล่าให้เราฟังว่าปกติเนี่ยคุณลุงของเขาจะชอบไลฟ์สดขายพระทุกวัน
ซึ่งน้องโตโน่ก็จะนั่งนั่งดูคุณลุงไลฟ์ทุกวันเพราะว่าน้องเขาชอบ ครับ
พอลุงไลฟ์เสร็จน้องโตโน่ก็จะมาขอไลฟ์ต่อ
เพราะน้องบอกว่าน้องอยากจะช่วยขายของบ้างจะได้เอาตังค์ไปซื้อขนม
แต่ด้วยความเป็นเด็กไงให้น้องพูดชื่อปางผิดนะคะ
เป็นปาง ปางหัวงู
ฝนไม่กล้าพูดเลยอะ ปางนาคปรกอะ ปางนาคปรก
โอเคค่ะ ขอขอบคุณคลิปน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ

อีกสักหนึ่งเรื่องแล้วกันคุณผู้ชมให้ดูกันหน่อย
เรื่องนี้เขาบอกว่าน่ารักมากเป็นคำคมที่สร้างแรงบันดาลใจ
เด็กคนนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมไปลองดูลองฟังพร้อมกันครับ

เป็นไข้มันเจ็บคอเป็นคนรอมันเจ็บใจว่าเรากลับไป
คำคมบาดใจกางเกงใน ไม่มีหรอก คำคมมีแต่ฟันน้ำนมไม่ถึงบอลแล้วก็ป้าย

เป็นไข้มันเจ็บคอเป็นคนรอมันเจ็บใจ

คำคมมันบาดใจกางเกงในมันบาดก้น คำคมนะบ่มีแต่

น้ำนมไม่มีอะไร คำคมมี แต่ฟันน้ำนมไม่มี

ฝากไว้อีกสักหนึ่งคำหนึ่งประโยคได้ไหม

นี่คือคำคมจีบสาวสมัยไหนคะเนี่ย ตั้งแต่เด็กๆแล้วครับ
ที่ใช้ชื่อว่าวะธัญญาแปดสิบแปดที่เอาภาพน่ารักของน้องมาให้เราได้ติดตามรับชมกัน
มันสร้างอารมณ์ดีสร้างรอยยิ้มดีจริง
แต่ผู้ใหญ่อะ เราก็จะแบบว่าเฮ้ยพูดแล้วต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยถ้าผู้ใหญ่พูดก็จะต้องระวังสักนิดนึงอะ อย่างอย่างเนี้ย
นะคะว่าเขาอาจจะไม่มาไม่ดีก็ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง

วันนี้นะคะเวลาแห่งความสุขก็หมดลงอีกแล้วนะคะ
พบกับเราสองคนได้ใหม่ในคู่กัดสะบัดข่าวเสาร์อาทิตย์นะคะ
เราจะลากันไปด้วยภาพน่ารักของคุณแม่จอมวีน
กับลูกชิมแปนซีจอมขี้แกล้ง
เขาปะทะกันจะเดือดขนาดไหนไปดูความน่ารักกันนะคะ

บ่ายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดใน